เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมไม่ฉุนได้ยังไงล่ะ
ไม่ฉุนได้ยังไงล่ะ นายเสือครับ
นายเสือต้องบอกว่าเป็นเพื่อนรักกับนายหนู
ในหนูเป็นสามีภรรยากับนางเบน
นางหนูเอ้ยนายหนูเนี่ยนายหนูกับนางเบนเนี่ย
เป็นสามีภรรยากันแต่ก็แยกกันมาสักพักแล้ว
แต่มีลูกด้วยกันนะ วันหนึ่งครับ ค่ะ
นายหนูจะไปง้อเมียจะไปตามหาเมียที่บ้านแม่ยาย
ปรากฏเปิดมุ้งมาอ้าวเฮ้ย

อยู่กับเพื่อนเหรอ อยู่กับเพื่อนครับ
แต่ชื่อที่ผมบอกมาเป็นนามสมมุติหมดนะคุณผู้ชมฮะ
นี่นะคือความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนเพื่อนเราเผาเรือน
เจ็บกันไปหมดเลยสามคนเพราะมีเหตุดวนกันด้วยดวนปืนกันนะ
เหตุเกิดกลางดึกคืนวันอังคารที่ผ่านมา สิบสอง กรกฎาคม
นายหนูคนเป็นสามีเนี่ยอายุสี่สิบแปดปีเจ็บที่ต้นขาขวามีแผล
โดนยิงทะลุด้านหลังครับแล้วก็ยืนรอมอบตัวพร้อมกับปืนลูกโม่ที่เขาใช้ก่อเหตุ
ผู้บาดเจ็บอีกสองคนก็คือนางสาวเบน นางสาวเบนเนี่ยเป็นภรรยาของนายหนู
อายุสี่สิบสี่ปีนะครับแล้วโอ้โหนางสาวเบนเนี่ย
คนนี้เจ็บหนักสุดเลยคุณผู้ชมฮะโดนยิงที่ปากจนทะลุไปอีกข้างหนึ่ง
กรามเธอหักเลยนะ แล้วก็ในเสือครับในเสือเนี่ยก็เป็นเพื่อนรักของนายหนู อืม
อายุสามสิบเจ็ดปีโดนยิงที่ไหล่ซ้ายแล้วก็น่องซ้ายครับ สอบสวนพบว่านายหนู
จริงแล้วอยู่กินกับนางสาวเบนมายี่สิบห้าปีหนูกับเบนมีลูกด้วยกันสองคน
ระยะหลังเนี่ย ไม่ค่อยถูกกันครับระหองระแหงกันทะเลาะกันบ่อย
เพราะอะไรล่ะเพราะนางเบนมีผู้ชายอื่นมาติดพันครับ นางสาวเบนก็เลยอะ
ในเมื่อระหองระแหงอยู่ด้วยกันไม่ได้ขอไปอยู่บ้านแม่ก็แล้วกันหนึ่งเดือน
ระหว่างนั้นนายหนูไม่ได้ลดละความพยายามครับตามเทียวไลท์เทียวขื่อจะไปง้อให้ได้
จะไปง้อเบนกลับมาให้ได้จนมารู้ความจริงว่าเอ้าผู้ชายที่มาติดพันธุ์
ภรรยาตนเองไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือในเสือนั่นเองในเสือเพื่อนรักของนายหนูครับ
คืนเกิดเหตุในหนูจะไปง้อเมียที่บ้านแม่ยายเดินขึ้นบันไดไปชั้นสองครับ
นี่ที่เราวงให้ดูบนห้องเกิดเหตุนะครับขึ้นไปชั้นสองเห็นมุ้งอยู่
เปิดมุ้งดูกะว่าเจอเมียนอนอยู่ใช่ครับเมียนอนอยู่แต่ไม่ได้นอนคนเดียว
นอนอยู่กับในเสือครับ ในหนูยังถามอีกนะเฮ้ยทำอะไรกันอะ
เมียตอบว่าเปล่าไม่มีอะไร ทันใดนั่นเองครับ ในเสือซึ่งนอนอยู่กับนางเบนเนี่ยนะ
ครับโอ้มือไวจริงจริงชักปืนยิงไปก่อนเลยครับ
เปิดก่อนได้เปรียบครับครับเปิดไปก่อนแต่ในหนูเบี่ยงตัวหลบทันนั่น
เร็วซะด้วยกระสุนไปโดนผนังบ้าน ในหนูก็ชักปืนที่พกมายิงสวนกลับไปสิ
ยิงสวนไปสามนัดเข้าไปที่ไหนบ้างเข้าไปที่ไหล่ซ้ายของในเสือเพื่อนรักหนึ่งนัดครับ
เสือวิ่งหนีเลยฮะเสือวิ่งหนีไม่สนเบนที่นอนอยู่ข้างเลย
ต้องเข้ามาห้าม บอกหนูใจเย็นๆหนูใจเย็นๆแต่หนูกับเสือเนี่ย
ยิงใส่กันไปอีกสามนัดครับ ลุกหลงไปโดนเข้าที่เบนซ์นี่แหละฮะโอ้โห ครับ
ญาติได้ยินเสียงปืนก็วิ่งเข้ามาช่วยห้ามในเสืออาศัยจังหวะชุลมุน
วิ่งหนีไปกระโดดลงคลองข้างบ้านเลยครับ หนูก็ยังตามไปไปยิงอีกสองสำนัดด้วย
เสือก็ยิงสวนมา โดนต้นขาขวาของนายหนูด้วยครับโอ้โห ครับ
เอาละเหตุการณ์สงบลงเมื่อกระสุนหมด ในหนูกระสุนหมดก็ยืนรอมอบตัวเลยฮะ อือฮึ
ส่วนเสือไปไหนหนีไปเลยครับสุดท้ายก็ยังโดนจับกลุ่มได้อยู่ดี
นี่ที่คุณดอมเล่าไม่ใช่ฉากหนังใช่ไหม เหมือนเป็นฉากหนังเลยคุณบุ๊คคุณปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหอะไรจะเปิดฉากยิงกันขนาดนั้นฮะ
เบนที่เป็นผู้หญิงคนเดียวในเหตุการณ์นี้เจ็บหนักสุดเลยครับ
โดนนำตัวส่งโรงพยาบาลโพธารามก็ยังให้การไม่ได้
ส่วนในหนูคนที่เป็นตัวสามีตัวหลักเนี่ยนะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ โดนคุมตัวไปที่สภเขาดินแล้วก็ได้รับการประกันตัวด้วยวงเงินสองแสนบาทครับ
ส่วนนายเสือมือที่สามรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชบุรีตำรวจก็อายัดตัวไว้แล้วครับ
มาย้อนดูซะหน่อยความสัมพันธ์ระหว่างหนูกับเสือมันเป็นยังไง ครับ
หนูกับเสือเนี่ยเคยเป็นเพื่อนรักทำธุรกิจด้วยกันมา
มาชอบเมียของกูนี่ก็เลยแตกคอกันเลยครับ
ขณะที่ญาติของนายหนูเปิดเผยว่า
หนูและเบนจริงไม่ได้คบกันแล้ว
เขาแยกกันอยู่มาเดือนนึงแล้วตามที่เป็นข่าวนั่นแหละ

เพียงแต่บางทีเนี่ยก็ไปนอนบ้านตัวเองบ้าง

เย็นวันเกิดเหตุก็ยังนั่งกินข้าวที่ร้านค้าอยู่ด้วยกันอยู่เลยครับ
อันนี้เป็นความจากญาติของนายหนูนะครับ
สุดท้ายมาเป็นแบบนี้ไปดันมาเจอตอนเปิดมุ้งเนี่ยแหละฮะ โอ้โห อืม